เดี๋ยวข่าวนี้ชื่นใจกว่าเดิมอีก

เขาบอกตำรวจรูปหล่อลูกคอแปดชั้น
อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะบังเอิญไปลองเครื่องเสียงนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ

ผู้หมู่นะฮะหมู่แจ๊กกี้
สิบตำรวจโทวรวุฒิสุทธิธรรมนะครับ
เป็นพบหมู่งานป้องกันและปราบราม
อยู่ที่สพรัฐนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์
นี่นะฮะอ่า
เห็นไหมฮะคือเป็นจังหวะที่ไปลองเครื่องเสียงพอดี
โพสต์เอาไว้นะครับเป็นคลิปนี้นะครับ

กราบขอบพระคุณคุณตำรวจมาก
เสียงคนร้องก็ดีลำโพงก็ดี
ราคาก็ถูกคุ้มมาก
นี่ครับคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนเข้ามาชื่นชมกันเยอะมากนะฮะ
เป็นคลิปเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นนี่ฮะ ผู้หมู่รูปหล่อแล้วเสียงดีมากๆด้วยครับท่านผู้ชมครับ ความหวังสินแนวดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแนวฝ่าเพิ่นสูงหมายสิมงดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่เอามาใดอันโตอายคือดินเบิด
นางเป็นดังฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมอง เส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกัน
ยศศักดินาญาติกาลาวัน น้ำปนน้ำมัน ไม่อาจไปกันได้เลย
วันนี้เราก็เลยไปหาผู้หมู่แจ๊กกี้หน่อยนะครับ
สิบตำรวจโทวรวุฒิสุธิธรรมนะครับทุกผู้ชมครับ
หมู่แจ๊กกี้เนี่ยบอกว่า ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาก็ไปกับเพื่อนๆนะ
โซนหนึ่งก็มีพวกเครื่องดื่มโซนหนึ่งก็เครื่องพวกเครื่องเสียงนะฮะ
อยู่ริมถนนศรีรัฐอยู่ตรงข้ามสพรัฐนบุรีที่เป็นโรงพักอยู่แล้ว
ระหว่างรอชานมไข่มุกเหลือไปเห็นเครื่องเสียงที่ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่
ก็เลยขออนุญาตเจ้าของร้านเนี่ยลองทดสอบเสียงสักหน่อยนึง
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นี่เห็นไหมฮะ

ทีนี้พอคลิปเผยแพร่ออกไปคนก็ชื่นชมกันมาก
คุณหมูแจ๊กกี้บอกว่าชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ในเฟซบุ๊คของตัวเองก็จะมีคลิปร้องเพลงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ก็เลยร้องเพลงมาฝากแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

เราไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูกันเยอะแยะขนาดนี้
ก็พากันถ่ายคลิปเล่นเฉยครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีผลงานหรือเคยเรียนร้องเพลงไหมครับ
ถามว่ามีผลงานไหมก็เคยมีถ่ายถ่ายทำกันเล่นๆสมัยเรียนอยู่มหาลัยครับ
แล้วก็ถามว่าเคยเรียนร้องเพลงไหมก็ ก็ไม่เคยไม่เคยเรียนร้องเป็นจริงเป็นจังครับ
ส่วนมากก็มีแต่ ร้องเองหัดร้องเองตาม ยูทูบ ตามอะไรเวลาว่างเวลาเลิกงานนะครับผม
นี่ฮะคือผู้หมู่แจ๊กกี้เนี่ยบอกว่าตอนที่เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาสรคาม
เคยร่วมร้องเพลงในวงดนตรีของมหาวิทยาลัยนะฮะ แล้วก็ชอบเพลงลูกทุ่งหมอลำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม นี่เป็นภาพ ตอน น่าจะตอนผมยาวอยู่นะ อีกทรงผมหนึ่งนะฮะ
หล่อเหลาทีเดียวนะครับเวลาว่างหลังเลิกงานก็ร้องเพลงเป็นประจำนะเป็นคนอารมณ์ดี
ชอบเตะฟุตบอล อ่าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวเอาเพลงมาฝากอีกทีนึง ค่ะ
ความจริงผู้หมู่แจ๊กกี้เนี่ยร้องเพลงมาฝากด้วย เดี๋ยวไปตั้งหัวเพลง
พี่อุ๋ยเล่าขาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า

โสดไหมโอ้โหนี่คำถามสำคัญเลย

เล่าข่าวความรักไปแล้วไงแล้วก็มาเล่าข่าวนี้ต่อ